ฟาเดอร์ฟาสเนี่ยปัจจุบันก็อายุ สามสิบห้า นะครับอดีตมิดฟิลด์ตัวรุกทีมชาติเนเธอร์แลนด์ในชุดรองแชมป์โลกปี สองพันสิบ เขาบอกว่าช่วงบั้นปลายเนี่ยนะครับ
พร้อมที่จะยอมลดค่าเหนื่อยจาก เจ็ดแสน บาท เหลือ สี่แสนห้าหมื่น บาทต่อเดือน ซึ่งก็เป็นค่าเหนื่อยที่สโมสรไทยเนี่ยสามารถจ่ายไหวจริงๆบางคนนะครับก็จ่ายกันหลักเดือนละล้านสองล้านอยู่แล้วไม่ใช่ปัญหานะครับซึ่งฟานเดอร์ฟาร์เนี่ยถ้าเกิดอยากเล่นแล้วมีทีมสนใจจริงๆดีลนี้เกิดขึ้นได้แต่ว่าเนี่ยเป็น

ในเกมที่ชนะโบลิเวีย สี่ศูนย์ เมื่อปี สองพันสิบสาม รวมถึงเคยเล่นลีกสูงสุดโปรตุเกสกับทีมบราก้าอีกสองคนนะครับเป็นนักเตะไทยก็คืออนุวัฒน์น้อยชื่นพันธ์กองกลางจากชัยนาทที่เคยติดทีมชาติชุดใหญ่ในยุคของเกียรติศักดิ์เสนาเมืองแล้วก็ศิรุตผลฮิรันกองหน้าทีมไทยในรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบเอ็ด ปีที่ขอยืมตัวมาจากราชบุรีด้วยสัญญา หก เดือนครับ ไปดูสีสันในการโปร

กฎาคม โดยจะยึดจากตราประทับวันที่นะครับบนไปรษณียบัตรเป็นสำคัญ สามารถส่งมาร่วมสนุกได้โดยไม่จำกัดจำนวนครับ เงินรางวัลที่หนึ่งนะครับ เงินสด สิบ ล้านบาท ที่สองเนี่ยมี สิบ รางวัล รางวัลละ หนึ่ง ล้าน ที่สามมี หนึ่งร้อย รางวัลนะครับ รางวัลละ หนึ่งแสน บาท ส่วนช่องทางที่สองครับ ทายผลผ่านเว็บไซต์เราก็เปิดเหมือนกันนะครับ ก็ติดตามได้ทาง ดับเบิลยู ดับเบิลยู ดับเบิลยู ดอท ไทยรัฐ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช สแลช แอคทิวิตี้ หรือว่าใช้โทรศัพท์มือถือนะครับ สแกน คิว อาร์
ตามสื่อประชาสัมพันธ์ต่างๆ ในเครือไทยรัฐนะครับแล้วก็เข้าสู่เว็บไซต์หนึ่งคนก็มีสิทธิ์เพียงหนึ่งสิทธิ์เท่านั้นหมดเขตส่งคำทายผลนะครับวันที่สิบสี่กรกฎาคมแต่อันนี้เนี่ยจะหมดเวลา ห้าทุ่มห้าสิบเก้านาทีนะครับ ส่วนเงินรางวัลการทายผ่านทางเว็บไซต์รางวัลที่หนึ่งนะครับมีหนึ่งรางวัลคือเงินสด ห้าแสน บาทที่สองเนี่ยมีสิบรางวัลนะครับเงินสด ห้าหมื่น บาทแล้วก็รางวัลที่สาม
เป็นเงินสด หนึ่งหมื่น บาทครับ